คุณผู้ชมคะเรื่องของเด็กแกล้งกันไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นนะคะ
มันเป็นเรื่องที่บางทีถูกแกล้งบ่อยหรือว่าบูลลี่อะไรแบบนี้
นอกจากเจ็บกายเจ็บใจนี่ยิ่งแย่นะคะ
แล้วมันจะฝังอยู่ในใจของเด็กอะค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองต้องช่วยดูจริง
อย่าปล่อยให้เด็กแกล้งกันจนเลยเถิดเหตุการณ์นี้น่าสงสารมาก
เด็กนักเรียนชั้นปหนึ่งโดนเพื่อนแกล้งหลายครั้งมากจริง
ครั้งสุดท้ายเนี่ยน้องเขาอาการหนักมาก จนถึงขั้นที่โอ้โห
ถูกรุมตีถูกต่อยที่อวัยวะเพศถูกต่อยที่หน้าอก
น้องเขาต้องผ่าตัดเพราะ อวัยวะเพศอักเสบนะคะ
น้องเขาอยู่แค่ปหนึ่งเองนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนในจังหวัดเลย
คุณแม่ของเด็กชั้นปหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าขอให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด ถ้าไปแกล้งหรือบูลลี่เพื่อน
อย่าเข้าข้างลูกหลานของตัวเองนะคะครับลูกของแม่เนี่ยเจ็ดขวบ
ถูกเพื่อนกลุ่มเดิมสิบสองคนแกล้งหลายครั้งมาก
กลุ่มเดิมเนี่ยแกล้งเขาอยู่นั่นน่ะ จนสุดท้ายต้องผ่าตัดปลายอวัยวะเพศทิ้งอะค่ะ
เพราะว่าถูกรุมตีรุมต่อยเขาที่อวัยวะเพศที่หน้าอกด้วย ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณแม่นะคะ
คุณแม่ของน้องชั้นปหนึ่งเนี่ยพาน้องไปหาคุณหมอคุณหมอนัดดูอาการ
แล้วก็ผ่าตัด ปลายอวัยวะเพศเพื่อที่จะรักษาต่อคุณแม่บอกว่าลูกถูกทำร้ายถูกแกล้งมาสี่รอบ
ตั้งแต่ย้ายมาเรียนโรงเรียนนี้ถูกแกล้งตั้งแต่อยู่อนุบาลสองคุณผู้ชม
ครั้งแรกเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงต้นปีที่แล้วนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ลูกแม่ถูกรุมทำร้ายครั้งแรกเนี่ยมีแผลรอยช้ำที่ท้อง
ครั้งที่สองค่ะ เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วตอนนั้นอยู่ปหนึ่งเทอมหนึ่ง
ถูกเพื่อนกลุ่มเดิมเลยค่ะตีจนหัวแตกสองครั้งเนี้ย
แค่แจ้งผู้ปกครองเด็กให้ทราบนะคะ แต่ยังถูกแกล้งต่อค่ะ
ครั้งที่สามเดือนกันยายนปีที่แล้วถูกเพื่อนและรุ่นพี่ปสองรุมทำร้าย
แต่ครั้งเนี้ยไม่มีการแจ้งใครเลย ทางโรงเรียนบอกว่าเหมือนเด็กแกล้งกันธรรมดา
ครับ แล้วมาครั้งล่าสุดสี่ธันวาคมปีที่แล้วถูกเพื่อนและรุ่นพี่สิบสองคนรุมทำร้าย
น้องหายใจไม่ออกปอดทำงานผิดปกติกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
อวัยวะเพศอักเสบจนถึงขั้นต้องผ่าตัดนะคะ
คุณผู้ชมนึกดูตอนนี้น้องเขาเจ็ดขวบเองอะค่ะ ครับ
คุณแม่บอกว่าครั้งสุดท้ายที่แม่กับพ่อเด็กเห็นกับตาก็คือขับรถผ่านโรงเรียน
เห็นเลยว่าลูกชายถูกเพื่อนกับรุ่นพี่สิบสองคนอะรุมทำร้ายเด็กคนเดียวอะ
แล้วมีเจ็ดคนถือท่อนไม้ถือไม้พองลูกเสือค่ะ ส่วนที่เหลือทั้งชกทั้งต่อย
ต่อยเขาที่หน้าอกต่อยเขาที่อวัยวะเพศ พอเข้าไปห้ามมีคนห้ามก็วิ่งหนีกันเตลิดไป
พอตกเย็นลูกแม่เริ่มมีอาการเจ็บที่อวัยวะเพศนะคะบวมแดงกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
หายใจไม่ออกพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลภูหลวง สามสี่ รอบอาการไม่ดีขึ้น
จนอวัยวะเพศอักเสบส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเลย ครั้งนี้แม่บอกว่าแจ้งกับทางโรงเรียน
แล้วแจ้งความด้วยค่ะให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วย
เพราะคู่กรณีก็เป็นเด็กเหมือนกันแล้วก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมด้วย
เพราะแม่บอกว่าไม่ไหวแล้วปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้
แม่บอกว่าสามมกราคมปีนี้ค่ะ มีการนัดประชุมกันนะคะครับ
ตำรวจ ทั้งครู ทั้งพยาบาลทั้งสหวิชาชีพ
และผู้ปกครองเด็กมาคุยกันหมดเลยจากเหตุการณ์นี้
ที่ลูกแม่โดนรุมทำร้ายหลายรอบเนี่ยทางผู้ปกครองเด็กที่มารุมทำร้ายเนี่ยนะคะ
บอกว่าจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คนละ สองพันห้าร้อย บาท ครับ
เนี่ยภายในวันที่สิบสามมกราคม แต่ไม่มีใครขอโทษเลยค่ะ
ไม่ขอโทษสักคำลูกแม่เนี่ยยังต้องรักษา
ตอนนี้ยังไม่หายเลยนะคะแม่เลยบอกว่า
ถ้าปล่อยให้มันเป็นไปตามขั้นตอนเรื่องมันไม่จบ
แล้วไม่อยากจะให้ใครมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกับลูกของแม่
แม่เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ที่จริงคือเพื่อนแต่งเรื่องว่าไปถ่ายเงินให้แต่งเรื่องโดนตีนะคะ
คือไปบอกปสองเด็กปหนึ่งห้องเดียวกัน
ไปบอกประสงค์ว่า มาถ่ายเงินเพื่อนแล้วก็ตบหัว
แต่ที่พ่อและยายและผอถามเด็กก็คือผมแต่งเรื่องให้ โดนตีเอง
แม่เลยยืนยันว่าจะฟ้องนะคะครับ
ฟ้องฝั่งที่มาทำร้ายร่างกายลูกแม่นะคะ
เพราะว่าก่อนที่จะถูกทำร้ายเนี่ยลูกแม่ไม่เคยมีประวัติเจ็บป่วยอะไรมาก่อนเลย
ทีมข่าวก็ไปถามคุณยายของหนึ่งในเด็กที่มาทำร้ายน้องอะค่ะ
ก็ยอมรับว่าหลานไปทำร้ายจริง
มีเด็กสิบเอ็ดคนที่ไปรุมทำร้ายน้องอะนะคะ
แต่เรื่องมันจบไปแล้วก็ตักเตือนกันไปแล้ว
ทำไมฝ่ายที่ถูกทำร้ายไม่ยอมจบ
เด็กที่ถูกทำร้ายก็เป็นเด็กดื้อเหมือนกัน
คุณยายของเด็กที่มารุมทำร้ายเขาอะอ้างแบบนี้
คือดื้อมันก็ต้องมีวิธีจัดการเด็กดื้อไงฮะ
แต่ไม่ใช่ว่าให้เด็กสิบกว่าคนไปรุมทำร้ายเด็กคนเดียว

แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าสี่รอบไปแล้ว
อะ เป็นเด็กขนาดนั้นไหมเป็นเด็กซนเด็กดื้ออะไรขนาดนั้น ดื้ออยู่แต่มันก็เล่นกับเพื่อนมันก็เล่นรุนแรงเนาะอยู่กับบ้านก็เล่นรุนแรงแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย พอหลังจากได้ตกลงอะไรกันมาแล้วเราได้มีการกลับมาคุยกับหลานเราไหม คุยอยู่ก็มาบอกว่าไม่ให้ทำไม่ให้ทะเลาะกัน
แล้วก็ไม่ให้ไปใกล้คนที่บาดเจ็บนั่นอีก

แล้วคนคนนั้นก็ชอบรุนแรงด้วยนะ
ที่เจ็บ ยาบ้าไม่ดื้อนะคะ

แต่เด็กอยู่อนุบาลสองนะคะ

คือตอนนี้ก็รู้เรื่องแล้วนัดเจรจากันแล้ว

แล้วก็จ่ายเงินชดเชยเยียวยาไปแล้ว
แต่เด็กยังเจ็บอยู่เลยนะตอนนี้ยังไม่หายเลยนะ